ไปดูรถกระบะซิ่งแหกด่านตรวจที่พิศนุโลกนะฮะ
สุดท้ายจนมุมทิ้งรถวิ่งหนีตำรวจก็ตามจับได้นะครับ
ปัสสาวะพบว่าปัสสาวะสีม่วงเสพยามา

อ้วนอ้วนอ้วนอย่าไปใกล้พอ มึงจะไปตามมันปะ ตาม กูไปช่วยตำรวจ
พี่

เฮ้ยหมีเหรอ มียาแน่นอนเลย กูว่ามัน
ชนชนชน อ้วนเบา เฮ้ยตามตามตามตามตามตามอ้วนตาม อ้วนตาม ตาม ตาม นี่ฮะ

หลังแฟนบอกตามไปก่อนช่วยตำรวจก่อน

ควันนี่ดำเชียวนะครับ สุดท้ายก็ไล่ตามจนทันนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูอีกช่วงหนึ่งนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงถนนแถวแถวตัวเมืองพิศนุโลกนะครับ

นี่ฮะแต่ว่าอ้วนเขาก็พยายามระวังเต็มที่นะฮะ
ก็ช่วยงานเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับตำรวจจักรยานยนต์ก็ตามไปนะฮะ
พี่ผู้ชายที่ขับเนี่ยเขาชื่อเห็นแฟนก็เรียกอ้วนอ้วน
สุดท้ายนะครับกระบะคันนี้ก็พยายามเร่งเครื่องวิ่งวนบนถนนบายพาสนะครับ
ตั้งแต่ตะบนพลายชุมพลเนี่ยผ่านด้านหลังรัชพัฒน์พิบูลสงคราม
แล้วก็ไปเรื่อยฮะสรุปแล้วเนี่ยไปยันนู่นนะครับ
ท่านผู้ชมครับไปถึงพื้นที่อำเภอวัดโบดพิศนุโลกอะ
ไล่กันไปเนี่ยสามสิบกิโลเมตรกว่า นะฮะ
คนร้ายเนี่ยไปถึงตรงนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นบ้านพัก นะ ค่ะ
ทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนีเข้าบ้านนะครับตำรวจก็เลยตามจับเอาไว้ได้นะครับ
ภูมิกับการสพเมืองพิศนุโลกบอกว่าตำรวจก็ควบคุมตัวคนก่อเหตุได้นะครับ
เอาไปตรวจปัสสาวะพบว่าปัสสาวะสีม่วงนะ
เสพยาเสพติดมาในรถมีกระสุนปืนจุดสามแปดอีกสามนัด
ก็ควบคุมตัวตั้งข้อหาแจ้งข้อหากันไปนะเรื่องของการหลบหนี
การเสพยาเสพติดการมีอาวุธปืนพวกของกระสุนปืนอะไรพวกนี้นะครับ ค่ะ